ส่วนความคืบหน้าของป้าเป้าหลายคนเป็นห่วงป้าเป้านะ
เพราะว่าป้าเป้าโดนเจ้าหน้าที่เนี่ยจับตัวไปควบคุมตัวอยู่นะคะ
ล่าสุดป้าเป้าได้ประกันตัวแล้วโดยไม่มีเงื่อนไขใดนะคะ
เป็นกรณีที่ป้าเป้าเนี่ยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มทะลุฟ้า
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
กับกิจกรรม สิบเอ็ด สิงหาไล่ล่าทรราชที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ

ก็คือรวมตัวกันที่อนุสวรีแล้วก็จะเดินขบวนไปบ้านพักของพลเอกประยุทธ์
มีผู้ชุมนุมจำนวนนึงที่ถูกจับกลุ่มในวันนั้น
ซึ่งป้าเป้าวรวรรณแซ่อั้งก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยป้าเป้า
แต่ว่าแกก็เป็นเนี่ยที่ใส่กางเกงสีส้มเนี่ยคือป้าเป้าแกเป็นขวัญใจของกลุ่มผู้ชุมนุมเพราะว่าคือแกดูเด็ดเผ็ดมันอะแล้วแกก็เข้าร่วมชุมนุมทุกๆครั้งเลยแกถูกจับกุมไปนะคะแล้วก็นำตัวไปฝากขังศาลอาญาวันนี้สิบสามสิงหาคม
ล่าสุดนายนรเศษนานองตูมทนายความจากศูนย์ทนาย
สิทธิมนุษยชนค่ะออกมาพูดถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า
สารอนุญาตให้ป้าเป้าประกันตัวแล้วด้วยวงเงินสามหมื่นห้าพันบาท

ที่ท่านเห็นป้าเป้านี่คือ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ

ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าหลังพนักงานสอบสวนสนพญาไทยื่นฝากขังกลุ่มของป้าเป้าเนี่ย
คือกลุ่มของป้าเป้ามีประมาณเจ็ดคนแล้วก็มีกลุ่มของนางสาวเมษาเถื่อนมาอีกสี่คน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงการแพร่ระบาดโควิด

สารพิจารณาแล้วก็อนุญาตเหมือนกันนะคะ
ก็อนุญาตไปจนถึงชั้นของพิจารณาคดีเลย
ก็ตีราคาประกันเอาไว้ที่คนละ สามหมื่นห้าพัน บาท ส่วนอีกกลุ่มนึงค่ะกลุ่มของนายอาทิตย์สากลวารีกับพวกรวมสองคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ก็คือกลุ่มที่ไปเผารถตำรวจในวันนั้นน่ะนะคะ ทนายเนี่ยยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดขอปล่อยตัวชั่วคราว
ทีนี้หลังจากที่กลุ่มทั้งหมดนี้ได้ประกันแล้วเนี่ย
ทางรองศาสตราจารย์ดรประจักษ์ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ
บอกป้าเป้าว่าป้าเป้าได้รับการประกันตัวแล้ว
ทั้งที่ไม่ควรถูกจับดำเนินคดีตั้งแต่แรกในทางกฎหมาย
เป้ากับประชาชนจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บจากการสลายการชุมนุม
โดยใช้กำลังเกินกว่าเหตุของรัฐเนี่ยควรจะฟ้องกลับซะนะ
ออกมาแนะนำบอกฟ้องกลับตำรวจเลยเพื่อจะได้เป็นบรรทัศน์ค่ะ